ดูเรื่องสภาพอากาศกันบ้างค่ะแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ส่งข้อความมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ ดีครับ

บึงการอากาศร้อนอบอ้าวครับคุณเป็นหนึ่งส่งเข้ามาทางไลน์พอดี
ค่ะ ส่วนที่กาฬสินธุ์ที่จะพาไปดูเนี่ยโอ้ยลมพายุมันพัดมาไง
ทีนี้พอพัดมาปั๊บต้นสแบงขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมโดนลมพายุเนี่ยมันพัดมานะคะ
อยู่กลางทุ่งนาเลย ต้นบันเริ่มเลยนะ
ใช่ค่ะอยู่ที่ตำบลร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสินเถียงนา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นพังเสียหายไม่ใช่แค่เถียงนา
ซาเล้งอีกคันนึงก็พังค่ะทีนี้มีคนเจ็บด้วยนะ
นายเจตจำนงบุรีรัฐอายุสี่สิบปีได้รับบาดเจ็บ
คือเขาปวดบวมที่ต้นขาด้านซ้ายทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลดูสิ
นี่ตอนปฐมพยาบาลแล้วก็เอาตัวนายเจตจำนงส่งโรงพยาบาลร่องคำนะคะ
คือเขาก็บอกแหละบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะเอารถซาเล้งเข้าไปเก็บในเถียงนา
แล้วก็จะออกไปหากบหาปลาเพราะฝนมันตกไง
แต่ทีนี้ระหว่างที่กำลังจูงซาเล้งจะเข้าเถียงนาเนี่ย
ต้นสแบงที่อยู่ข้างเนี่ยมันมันสั่นอะสั่นแล้วมันก็ลั่น
พอลั่นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละล้มคลืนมาเลยค่ะเนี่ย
มาทับเถียงนาทับร่างผมตอนนั้นน่ะนะพยายามตะเกียกตะกาย
จะเอาชีวิตรอดทำยังไงดีพยายามที่จะหนีออกมา
แล้วก็โทรหาญาติให้ญาติรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้รถพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือจนตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ก็ยังโชคดีนะไม่โดนต้นไม้มันทับเต็มนะ

มันยังมีเถียงนาอะไรคอยขวางอยู่
เราย้ำเตือนกันตลอดเลยนะเวลามีลมพายุแบบนี้
อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง

กำแพงเพชรเนี่ยก็เกิดลมพายุฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่

ดูสภาพคุณ นี่คือวัดบ้านไร่เก่าอยู่ที่อำเภอเมือง ครับ
นี่ต้นศักดิ์นะคะสูงเป็นสิบเมตรอะ

ใช่ค่ะแล้วก็ล้มมาทับหลังคากุฏิเนี่ย

ถามว่าอุ๊ยพอมาทับหลังคากุฏิ
หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาอยู่ในนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า
หลวงตาวัยเจ็ดสิบห้าปีจำวัดอยู่ในกุฏิ
คุณโชคดีมากหนีออกมาได้ทันนะคะ
หลวงตาท่านไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
คุยกับหลวงตาหลวงตาธวัชชัยชิตมาโร

เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยตอนบ่ายสามโมงนะ
อัตมากำลัง นั่งอยู่ใน กุฏิ จู่ๆนะ ใบมันขึ้นยอดเลย
ลมก็มาแรงพายุมาแรงเลย

อัตมาก็เดินมาหน้ากุฏิเห็นต้นศักดิ์เนี่ย
กำลังจะล้มแล้วอุ้ยท่าไม่ดีแล้ว

ต้นศักดิ์ล้มไปทับกุฏิแล้วก็พังทั้งหลังแบบนี้

ในวัดเนี่ยนะยังมีต้นศักดิ์ขนาดใหญ่อีกหลายต้นเลย
มันโค้นลงมาแบบถอนรากถอนโคน
แล้วกุฏิหลังอื่นก็มีหลังที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ครับ โอ้ต้องระมัดระวังนะช่วงที่ลมพายุแรงแบบนี้ ใช่ฮะ